ยังมีคนในแวดวงบันเทิงอีกหลายคนเลยนะคะ ที่ได้ถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะ
โดยทางด้านของความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ก็มีประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะคนในแวดวงบันเทิงที่ได้แสดงออกเป็นการถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชถือเป็นอัครศิลปินในดวงใจของปวงชนชาวไทยโดยเฉพาะคนในแวดวงบันเทิงเสมอมา
เหล่าศิลปินนักร้องจึงได้แสดงความอาลัยแด่พระองค์ท่านที่แตกต่างกันออกไป
ซึ่งหมายถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อมกับโพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมส่วนตัวว่า วันนี้ไม่เจ็บ แต่จะจำไปจนวันตาย
ล่าสุดนักแสดงรุ่นน้องอย่างแท็คภรัณยูโรจนวุฒิธรรม ก็เผยรอยสักรูปด้ามขวานประเทศไทย และเลขเก้าไทยบริเวณหน้าอกด้านซ้ายของตัวเอง
พร้อมกับโพสต์ข้อความว่า รอยสักนี้ผมสักมาหลายปี และตอนนี้ผมได้เห็นคนสักเยอะขึ้น ผมดีใจ
แต่ผมอยากจะบอกคนที่จะสักด้วยว่าของแบบนี้อยู่กับเราไปจนตาย ของแบบนี้ไม่ใช่แฟชั่นนะครับ แต่มาจากความรู้สึกจริงๆ ที่มีต่อรอยสักนั้น ผมฝากไว้ด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องการจะแสดงความอาลัยร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
พร้อมกันนี้ยังได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ที่ถูกเลขท้าย สอง ตัวก็คือเลข เก้าแปด จากกองสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา
พร้อมกับเขียนข้อความว่าผมจะเก็บใส่กรอบไว้จะไม่ไปขึ้นเงินหรืออะไรทั้งสิ้นเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้รับโชคจากเลขมงคลนี้ค่ะ